คุณผู้ชมครับไปดูความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยนะฮะคือประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ามีคนจำนวนมากขับรถไม่ถูก
หลงทางไปปุ๊บจะถอยออก แล้วก็ถอยชนเสาบ้านเป็นประจำ เป็นประจำเลยเหรอ เฮ้ย
โดย เฉพาะรถบรรทุก เพราะว่ามันมีความสูงที่มันถูกจำกัดเอาไว้ เหรอ อ๋ออ๋อ
ก็ต้องถอยถอยเสร็จปุ๊บไปชนรั้วบ้านเดินถอยหน้าเดินเดินหน้าถอยหลังชนอยู่อย่างนั้นนะฮะ โอ้โหใช่
โอ้ยซ่อมไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
ดูภาพ วงจรปิดนี้ แล้วกันนี่มาแล้วรถ บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ไหนขอดูหน่อยอ้ออ้อ

เขาลงมาดูว่าฉันจะถอยยังไงฉันจะไปยังไงดี

เออเอาเอา ถอย เอา เอายังไง เอ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนิดเดียว พี่ระวังหลังระวังหลังจะไปยัง ไงอ้าวยังไง
คือข้างหน้ามันไปไม่ได้เพราะมันมีอุโมงใช่ไหม
ความสูงมันจำกัดก็ถอยหลังก็ไปชนรั้วบ้านเขาไง
ไม่แล้วคือบ้านเขาก็อยู่ตรงนี้พอดีอีกโอ้โห
เออเอาไม่ใช่คันแรกนะคุณขวัญคุณเชอรี่

ก็เลยบอกโอ้หัวจะปวดจะทำยังไงดี
ดูเสาไฟสิฮะนั่นน่ะ ล้มไปเลย โอ้ยคุณ
นี่ครับนะฮะก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่

อันนี้เขาเรียกว่าเส้นทางเป็นทางลอดใต้สะพานมอเตอร์เวย์ครับ
ในพื้นที่ตะบนดอนหัวล่อที่ชนบุรี
ก็ชนได้รับความเสียหายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะผู้
ก็เลยลงพื้นที่ไปไปหาคุณพี่ปวีนาคนนี้นะฮะ
เจ้าของบ้านบอกว่าคุณนักข่าวดูสิเนี่ย
เห็นรอยปะใช่ไหมฉันซ่อมไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
นะกำแพงบ้านเนี่ยเจิมรถชนเนี่ย
จนเอาปูนมาก่อใหม่อีกรอบนึงเนี่ยนะฮะเธอบอกว่าเชื่อไหม
เกิดเหตุการณ์อย่างนี้หลายครั้งแล้วนะเดือดร้อนนะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยเถอะ

พี่ ตรงนี้ก็น่าเดือดร้อนค่ะ เพราะว่ามันร้าวถึงตัวบ้านข้างบนค่ะ อืมก็คือรถมาชนบ่อย ใช่ค่ะ รถชนบ่อย เข้าอุโมงค์ชนอุโมงค์ด้วย อุโมงค์นี่ชนแทบทุกวันเลยค่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็คือเข้ามามาม้วนหัวกลับรถ แล้วก็มาชนรั้วกำแพง ใช่ค่ะ ถ้า
ก็อยากจะ ให้กับทางเทศบาลช่วยยังไงบ้าง ก็อยากให้มีเป็นไม้กั้นข้างหน้าไว้เลย เออ
ดูสีหน้าสีตาเจ้าของบ้านคือตอบคำถามด้วยความเอือมจริง
เพราะว่ามันมันมีทุกวันชนทุกวัน
ก็เข้าใจทั้งเจ้าของบ้านและเข้าใจทั้งคนขับรถ
คนขับรถก็ไม่รู้ว่าเอาพอไปถึงมันไปเจออุโมงที่มันสูงไม่พอ

ชาวบ้านก็บอกว่าเอาเครื่องกั้นไปติดบริเวณปากทางได้ไหมล่ะ

เออดีไหมล่ะเพราะเข้ามาถึงมันเจอในความสูงแค่สองเมตรกว่าเนี่ย
แต่ว่าด้านหน้าทางเข้าตรงปากทางมันไม่มีป้ายไง
คือหมายถึงว่าคุณจะบอกว่าคือตรงนี้มันมีป้าย
แต่ความคือคือชาวบ้านเขาก็มองว่า
เอาป้ายไปติดให้มันไกลออกไปหน่อย แล้วก็ กั้นไว้เลย ตั้งแต่ต้นๆไม่ใช่พอรถมาถึงตรงนี้ใกล้ๆปุ๊บบางคนไม่ได้มองนะป้ายด้านซ้ายอะ แล้วก็โอ้มันไม่ เออ ตั้งแต่ ถูกต้องถูก ก็มาถอย
แล้วก็มาชนกำแพงบ้านเขานี่แหละอันนี้ก็ฝากบอกไปแล้วกันนะฮะเอาล่าสุด
ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะมีอุโมงทางลอดแล้วก็จำกัดความสูง
ก็ทำให้นะฮะเข้าไปชนอ้าวหลังจากนี้จะไปหาป้ายมาแล้วกันแล้วก็

เพื่อไม่ให้รถสูงเขาผ่านเข้ามา
แล้วก็เดี๋ยวจะไปชนอุโมงแล้วก็ถอยหน้าถอยหลัง

มันก็คงแก้ได้แบบนี้แหละถ้าอย่างนั้นเพราะว่า เร่งด่วน